ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้พาไปดูเรื่องราวที่ถูกโพสต์ลงใน
เฟซบุ๊คจากครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวนี้ครอบครัวเนี่ย
มาซื้อคอนโดอยู่อาศัยกันเยอะขึ้นด้วยความสะดวกสบาย
หนึ่งแล้วก็เรื่องของการเดินทางด้วยทีนี้เขาก็อุตส่าห์เลือก
แล้วนะซื้อคอนโดราคาแพงห้องหนึ่งเนี่ยหกล้านกว่าบาท
โฆษณาดิบดีเลยเรื่องของส่วนกลางมีสระว่ายน้ำนู่นนี่นั่นโน่น
มีลิฟต์ขึ้นมาถึงห้องส่วนตัวดีขนาดนั้นหรูขนาดนั้น
แต่ปรากฏว่าครอบครัวนี้ลงลิฟต์จะไปข้างล่างลิฟต์เนี่ย
ร่วงจากชั้นสามสิบอะค่ะลงไปที่ชั้นยี่สิบกว่า
แล้วพวกเขาเนี่ยติดอยู่ในลิฟต์ชั่วโมงกว่าจนลูกอะอ้วกออกมา โอ้โห
แล้วเขาก็โพสต์บ่นยาวเหยียดมากว่าราคาหกล้านกว่าบาท
แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้นี่ให้ดูภาพที่เกิดขึ้นก่อน
เขาถ่ายเอาไว้ครอบครัวหนึ่งเผชิญกับสภาพอย่างนี้ค่ะ
ติดอยู่ในลิฟต์จากการซื้อคอนโดหรูราคากว่า หก ล้านบาท
แล้วเขาบอกว่าสงสัยสลิงลิฟต์น่าจะขาด
ตั้งแต่ชั้นสามสิบลงมาถึงยี่สิบลองนึกสภาพเหมือนเล่นเครื่องเล่นอะ
อยู่ในที่สูงแล้วตกฮวบลงมาสิบกว่าชั้นนะคะ
แล้วก็ติดอยู่ในหน้าอีกกว่าหนึ่งชั่วโมงจนอย่างที่บอกว่าเด็กอาเจียนเลย
ไหนลองฟังเขาหน่อยสิเขาว่ายังไงบ้างตอนที่ติดอยู่ในลิฟต์ ไปชั้นที่ใกล้สุ
นี้น่า Any moment. It's okay. Mommy here. พี่ไปชั้นไหนที่ใกล้สุดได้ไหมอะ เขากำลังจะไปชั้นที่ใกล้สุดให้เรา ไปชั้นที่ใกล้สุดเลยแล้วเรานั่งลิฟต์อื่นได้ไหมลิฟต์นี้
น่ากลัวเลยอะพี่ เด็กๆกลัวไง

ใช่ค่ะแล้วก็สังเกตว่ามันจะมีจังหวะนี้เห็นไหมคะ
กระตุกด้วยอะโอ้โหคือ หัวใจมันกระตุกตามเลยนะ
แล้วเกิดเหตุนี้สิบวันผ่านไปแล้ว
เขาบอกว่ายังไม่มีความรับผิดชอบอะไรจากโครงการเลย
เลยตัดสินใจโพสต์คลิปแล้วก็เรื่องราวนี้
สำหรับใครที่คิดจะซื้อคอนโดหรูเนี่ย
ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจ
เขาไล่รายละเอียดมาว่าไงรู้ไหมคะอืม
เขาบอกว่าโครงการนี้นะโฆษณาว่ามีลิฟต์ส่วนตัวขึ้นมาถึงห้องเลย
ก็เลยซื้อไงครับแล้วในความเป็นจริงเกิดอะไรขึ้นคะ
คุณจะมีคนแปลกหน้าโผล่ในห้องคุณเป็นประจำค่ะ
ใครก็ไม่รู้แต่ขึ้นมาโผล่ถึงห้องคุณนะคะ
ลิฟต์ส่วนตัวที่ว่าเนี่ย ซึ่งความจริงมันควรจะล็อก
ชั้นไหนเป็นชั้นไหนห้องไหนเป็นห้องไหน ถูกต้อง
แต่มันไม่ส่วนตัวเลยแล้วคนที่โผล่ขึ้นมาก็จะเป็นนักท่องเที่ยวลากกระเป๋าเดินทางมา
เท่านั้นไม่พอลิฟต์ใช้การไม่ได้ก็บ่อยครั้ง
ค้างจนเป็นปกติ ทั้งทั้งที่ลิฟต์ก็ดูใหม่ออกแต่ค้างตลอดเวลา
นอกจากนี้คอนโดใหม่เพิ่งส่งมอบสระว่ายน้ำและสวนกลางชำรุดปิดซ่อมร่วมครึ่งปีค่ะ
แต่ให้ลูกบ้านเสียค่าส่วนกลางเต็มจำนวนนะเสียเต็มจำนวนแต่ไม่ได้ใช้เลย
ว่ายน้ำก็ไหว้ไม่ได้ส่วนกลางซ่อมอยู่ครึ่งปี
ตอกย้ำว่างานก่อสร้างของบริษัทอยู่ในระดับที่แย่มาก
ซ่อมแล้วซ่อมอีกไม่จบไม่สิ้นลูกบ้านเขารวมตัวร้องเรียนกันมาก็หลายครั้ง
แต่ไม่มีความรับผิดชอบใดเหมือนกับว่าขายแล้วก็ขายเลยอะค่ะ
ก็อยากจะเรียกร้องให้กรรมการผู้จัดการเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยหน่อย
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพียบเลยค่ะบอกว่าเจอเหมือนกัน
เจอมาแล้วเหมือนกันประสบปัญหาเดียวกันเลย
หนึ่งคอมเมนต์เล่าให้ฟังว่าห้องเธอเนี่ยเป็นแบบสองห้องนอนนะคะ
อยู่ชั้นบนสุดของตึกจ่ายแพงสุดแต่ผนังห้องเนี่ยร้าวค่ะ
ซ่อมแล้วก็ร้าวอีกติดวอลเปเปอร์แล้วก็ยังร้าวอีก
้าวอย่างเดียวไม่พอความชื้นก็เข้าน้ำรั่วจากดาดฟ้า
วอลเปเปอร์ร่อนพื้นกระดกร้องไปที่สำนักงานใหญ่ว่าจะให้ประกันตึกไปดู
กว่าจะมาดูกว่าจะอนุมัติกว่าจะซ่อมห้องเละ
พยพไปนอนที่อื่นระหว่างซ่อมช่างซ่อมก็ช้า
บอกสามวันรอไปสองอาทิตย์ผนังนอกอาคารกำแพงร้าวลึกเป็นแนวยาว
ค่าส่วนกลางตลอดจ่ายเงินก็แพงแต่โครงการนี้มันเหมือนสวยแต่รูป
คือเรื่องอื่นอาจจะเป็นเรื่องของความไม่สะดวกไม่สบาย
ไม่ตรงตามสิ่งที่เคยโฆษณาไว้แต่เรื่องลิฟต์เนี่ย
อันนี้คือความเป็นความตาย ถ้าสลิงขาดขนาดนี้ ใช่ค่ะ
ร่วงตั้งแต่สามสิบแล้วมาหยุดที่ยี่สิบอย่างเงี้ย โอ้โห
ล่าสุดครับทางบริษัทที่ถูกพูดถึงนะครับ
ออกหนังสือชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องลิฟต์นะ ค่ะ
บอกว่าเมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมาลูกค้าขึ้นลิฟต์จากชั้นสามสิบสาม
แล้วลิฟต์ได้เลื่อนลงมาเรื่อยตามปกติ
จนกระทั่งมาติดค้างอยู่ที่ชั้นยี่สิบสาม เขาบอกว่าเลื่อน
คือคนที่โพสต์เนี่ยบอกว่ามันขาด อ่าแล้วมันร่วง บอกว่าร่วง อ่า
ตามปกติจนกระทั่งมาติดค้างอยู่ที่ชั้นยี่สิบสาม
ซึ่งเจ้าหน้าที่นิติบุคคลได้ช่วยเหลือทันที ระหว่างนั้นก็ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่
ผู้ดูแลลิฟต์ คือบริษัทโอทีสให้เข้ามาช่วยเหลือจนสามารถออกมาได้
รวมเวลาแล้วค้างอยู่ในลิฟต์สี่สิบห้านาทีอ่า
แต่ที่เขาโพสต์บอกว่าชั่วโมงกว่าใช่ไหมแต่ทางอนันดาบอกว่าสี่สิบห้านาที
ซึ่งปัจจุบันแก้ไขลิฟต์ดังกล่าวแล้วก็ตรวจสอบลิฟท์ที่เหลืออีกสิบสองตัว
เรียบร้อยหมดแล้วตั้งแต่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา
จากกรณีที่เกิดขึ้นทางบริษัทได้ประสานงานกับลูกค้าที่ติดค้างในลิฟต์
เพื่อดูแลและรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับข้อร้องเรียนอื่นอื่นนั้น
ทางบริษัทได้ประสานงานกับทางนิติบุคคลเพื่อหาแนวทางร่วมกันต่อไป
ซึ่งจะเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างสุดความสามารถเพื่อความปลอดภัยและความพึงพอใจของท่านเจ้าของร่วมในโครงการ
ส่วนบริษัทลิฟต์คือบริษัทโอทิสได้ออกหนังสือชี้แจงเหมือนกันนะครับ
โดยบอกว่ากรณีลิฟต์ติดค้างทางคอนโดได้ส่งช่างเข้าตรวจสอบ
พบว่า ตัวยึดแขวนโซ่ชดเชยแตกขาดทำให้ตัวป้องกันที่เรียกว่าสวิชความปลอดภัย
ตัดระบบลิฟต์ให้หยุดทำงานทันทีเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน
โซ่ชดเชยมีหน้าที่ชดเชยน้ำหนักระบบทำงานตามหลักการทำงานของลิฟต์
ตามแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งลิฟต์จะวิ่งขึ้นลงในแนวดิ่ง
บริษัทยืนยันว่าสาเหตุที่ลิฟต์ร่วงเพราะโซ่ชดเชย
ไม่ใช่ตัวสลิงที่ทำหน้าที่รับน้ำหนักบรรทุกของลิฟต์
และขอยืนยันว่าลิฟท์ที่ใช้อยู่สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย
อืมอันนี้ก็เป็นคำชี้แจงที่ออกมา
แต่คนใช้เนี่ยถึงเวลานั้นไม่รู้หรอกมันเกิดจากอะไร
คือจะสลิงหรือโซ่อะไรแต่เขาร่วงลงมาค่ะ